ข่าวนี้แซ่บคำว่าแซ่บของผมไม่ได้หมายถึงสนุกเท่านั้น

ร้านผับที่ขายเหล้าอะไรพวกนี้

วับวาบวับวาบวับวาบ

เขาจะเคยคอยเดินดูร้านแต่ละร้าน

แต่ร้านนี้ครับมีสารวัตร
ไปนั่งดื่มอยู่แล้วเขาก็
บอกกับตำรวจด้วยกัน

แล้วผมก็อยู่เนี่ย
ผู้กองครับผู้กองครับ แล้วผมก็อยู่เนี่ยเออไม่ใช่ฟังมาอย่างนี้ครับแต่ว่าเดี๋ยว
กูเป็นสปมึงต้องฟังกูใช่ไหมเออไปให้เขาไหลแป๊บนึงไปแล้วกลับไปมา
ไปเดี๋ยวเขาไหลแป๊บนึง
ให้เขาไหลแป๊บนึง

แล้วให้เขาไหลกันหนึ่ง
วัดพูดอยู่สองครั้ง รอบหน้าพี่เป็นสวป
ก็ต้องฟังพี่อยู่ดีอะ รอบหน้าพี่เป็นสวป เออ เออ
ย้ำเลยอะ อืมคลิปนี้มันออกแล้วนะ อะ ค่ะ
คือตอนนี้มีคนสงสัยแล้วว่า คำสั่งรอบหน้าพี่จะได้เป็นสวปหรือเปล่า
ออนไลน์ก็สงสัยไม่ใช่เบิร์ตนะท่านสารวัตรนะครับคลิปนี้เพจพระจันทร์ลายกระต่าย วี สาม
เพจนี้เขาจะติดตามการทำงานของตำรวจ ถ้าเป็นส่วนใหญ่ นะ อ่าใช่
โพสต์ข้อความบอกว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาสายตรวจไปตรวจร้านเหล้า
การตำรวจภูทรจังหวัดระนองนะครับอยู่ร้านเหล้าแห่งหนึ่งในพื้นที่
บอกว่าคำสั่งหน้ากูขึ้นสารวัตรปราบปรามแล้วพวกมึงก็ต้องฟัง
เป็นการด่าลูกน้องโชว์แขกโชว์นักเที่ยวที่มาใช้บริการครับ
มีในวงเล็บด้วยนะในเพจเขาวงเล็บว่า

แต่ขณะนั้นก็มีรองผู้กำกับการฝ่ายปราบปรามสภ.เมืองระนอง

ไปเที่ยวที่ร้านเหล้าด้วยกันเป็นประจำครับ

ตามกฎหมายเวลาปิดก็กำหนดไว้แล้วนี่
ผู้บังคับบัญชาก็กำชับเน้นย้ำ
โอ้โหผมว่านับย้ำตั้งแต่พบตรลงมาเลยมั้ง
ให้ตรวจทุกคืนเพื่อป้องกันเหตุ
ตัวสารวัตรสืบเองก็ได้รับคำสั่งให้ไปตรวจร้านเหล้าอยู่เป็นประจำ
เห็นกับสิ่งเล็กน้อยที่เขาส่งให้มากกว่าศักดิ์ศรีตัวเองและลูกน้องหรือครับ

เห็นกับสิ่งเล็กน้อยที่เขาส่งให้ มากกว่าศักดิ์ศรีตัวเอง เออ
น่าจะเป็นเหล้าที่นักเที่ยวอาจจะชงให้
สารวัตรรู้จักกันชงเหล้าให้

นะหลังจากคลิปนี้เผยแพร่ออกไปนะครับ
ในออนไลน์ล่าสุดกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดระนอง
สั่งการให้ผู้กำกับการสพเมืองระนอง
และผู้กำกับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรจังหวัดระนอง
สืบสวนข้อได้จริงในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
และรายงานให้ทราบโดยเร็ว
กรณีสถานบริการหากพบว่ามีการกระทำความผิดกฎหมาย

ผู้บังคับบัญชาดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องไปตามอำนาจหน้าที่
ตามระเบียบและกฎหมายโดยการลงโทษไม่มีข้อยกเว้น
สำหรับตำรวจทั้งสองนายที่ปรากฏในคลิป
กองบังคับการตำรวจภูทรจังหวัดละนอง
มีคำสั่งให้ตำรวจทั้งสองนายไปปฏิบัติราชการ
ที่ศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูทรจังหวัดระนองแล้ว
จนกว่าการดำเนินการจะเสร็จสิ้น

ดอมน้ำแข็งพี่กลัวอะไรรู้ไหม พี่กลัวว่าทั้งสองนายนี้ อะไรฮะ
จะทำให้ผู้บังคับบัญชา
ที่อยู่ระดับเหนือขึ้นไป ที่โรงพัก เออ ค่ะ
จะซวยไปด้วย ดูแล้วเนี่ยนะดูแล้วเนี่ยนะ เออ

ข่าวแซ่บผมไม่ได้มามาสนุกมาทับถมใคร

และที่สำคัญคือมันมีอุทาหรณ์
แล้วมันมีท่อนในข่าวที่มันฟังแล้ว
คำสั่งหน้าพี่เป็นสวปแล้ว